ถ้าพูดถึงแม่ลูกคนในวงการบันเทิง

หลายคนไม่รู้นะว่าเขาเป็นแม่ลูกกัน
น้องออมคือใครน้องออมคือยายลีเพื่อนสนิทของมาตาลดา
สาวห้าวในละครน่ะ ค่ะ
หลายคนก็เพิ่งจะรู้ว่าน้องออมเนี่ยเป็นลูกสาวของแม่ก้อยนรมน
ซึ่งน้องออยบอกว่าเพิ่งจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นก็เพราะว่าละครเรื่องมาตาลาดานี่แหละ
แล้วก็ละครเรื่องแค้นที่กำลังออกอากาศอยู่ในตอนนี้เป็นไง
แม่ลูกเขาสวยสู้กันได้นะคะ
ก้อยเองก็บอกว่าโอ้โหดีใจมากเลยนะกับความสำเร็จของลูก
เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องเล่นมาหลายเรื่องแล้วแต่ว่าคนก็ยังจำน้องไม่ได้ไง
แต่ช่วงนี้มีคนจำน้องได้เยอะมากขึ้นแล้วก็มีละครรอถ่ายทำอย่างต่อเนื่อง
คือเมื่อก่อนเนี่ยจะมีคนบอกว่าน้องออมไหมน้องออมลูกแม่ก้อยตอนนี้ต้องเปลี่ยนแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องเปลี่ยนเป็นนี่ไงนี่ไงแม่ก้อย

แม่ก้อยแม่ของน้องออมไง
เพราะว่าลูกสาวตอนนี้พาคุณแม่ดังไปด้วยแล้วลองไปฟังเสียงดูค่ะ
อันนี้เหมือนเป็นนามสกุลเลยค่ะลูกแม่ก้อยคือคือหนูก็ไม่รู้ว่าคนอื่นรู้ได้ยังไง
เพราะปกติแม่เขาจะไม่ค่อยเปิดเผยตัวนอกจากอ่านในสื่อในอะไรอย่างนี้
ขอให้เป็นก้อยแม่น้องออมละกันนะคะจะแฮปปี้
รู้สึกตอนนี้อ้าวแม่น้องออมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเหมือนเราทำทุกวันให้มันแบบดีอยู่แล้วอะค่ะ
เราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันสเปเชียลกว่าวันอื่นอะไรมาก
ทำทุกวันให้แบบว่าเหมือนเป็นวันสำคัญเนาะ
บอกเขาว่าเออแบบให้ดูแลตัวเองไปเรื่อย
แล้วก็เขาเรียกว่าทำทุกอย่างที่เรารับผิดชอบมาให้ดีที่สุดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็นะก็หวังว่าเอาจะทำเต็มที่อะไรอย่างนี้ก็ภูมิใจประมาณนึง

ก็ให้มีความรับผิดชอบค่ะจะทำอะไรก็ต้องนึกถึงผลที่จะตามมาแค่นั้น
จะทำอะไรก็ทำแต่ว่าอย่าลืมนึกถึงผลที่ตามมานะอะไรอย่างนี้
ก็ให้คิดเยอะใช่คิดเยอะก่อนทำอะไรอย่างนี้

ส่วนมากก็มีแค่เรื่องแบบจัดการตารางชีวิตอะไรแค่นั้นแหละค่ะไม่มีอะไรมาก น่ารักจั ง อืม ค่ะ อืม น่ารัก มากๆเป็นคู่แม่ลูกที่แบบมองแล้ว เพลินตามาก น้องออมเนี่ยบอกเลยนะว่าไกลแน่นอน อนาคตเนี่ยไปไกลแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ละครติดตาทั้งสองเรื่องละ เดี๋ยวรอ ดูผลงานชิ้นต่อๆไปก็แล้วกันนะคะ ค่ะ จริง ค่ะ อืม